ต่อกันด้วยข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นดราม่ากันเลยล่ะ
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ามีการดูถูกคนจน
เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไปต่อว่านะคะเด็กรับรถว่าไอ้คนจนแล้วก็มีการให้ของลับกันด้วยค่ะ
คนขับก็ตะโกนต่อว่าคนที่เป็นเด็กรับรถก็สวนกลับแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันมีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้นะคะ
พูดเหมือนแบบว่า เขาก็เหยียดแหละเขาว่าผมเป็นลูกค้าผมต้อง
ผมก็ขึ้นเลย มันทนไม่ไหวพี่ทำคำนี้มันมันไม่ได้
ก็สองเสียงยืนยันนะคะรถรถน้ำแข็งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เพราะว่าเขาถอยให้ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่ารถรถเบนท์เนี่ยออกไม่ได้
ก็เป็นที่มาที่ทำให้เกิดความไม่พอใจนะคะ
สองเสียงที่ให้สัมภาษณ์ก็คือว่าเขาได้ยินเหตุการณ์นี้เหมือนกัน
เจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้านบอกว่า
ว่าบริการแย่มากทั้งที่ไม่ได้ลงจากรถเลยด้วยซ้ำ

แล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคนขับรถคันนี้
ก็มากับตำรวจสายตรวจสองนายเข้ามาขอโทษที่ร้าน
แต่เจ้าของร้านนัดให้เข้ามาเจรจากันตอนเช้า
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแล้วก็ไปรีวิว
ทำในที่แจ้งจะมาแอบขอโทษไม่ได้

บอกเข้ามาไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องกลับกรุงเทพโอกาสหน้า

นี่แหละค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราติดต่อ
เรามาฟังทางมุมมองของคนขับรถคันนี้บ้าง

ด้วยความโมโหหิวก็เลยขาดสติด่าทอไปอย่างที่เห็นในคลิปแหละ
แต่เขาบอกอยากให้เข้าใจด้วยว่าเขาไม่ใช่คนเริ่มก่อน
มันมีการต่อล้อต่อเถียงกันทั้งสองฝ่าย
ก่อนที่จะมาถึงคลิปนี้ในช่วงเวลานี้
ที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ
เขาเล่าบอกมันมีรถจอดอยู่สองคัน
เบ้นจอดในสุดรถน้ำแข็งแล้วก็รถเขาเป็นคันที่สาม
รถเบนท์เนี่ยคือคือเขาเขาถอยถอยออกมาแล้วถอยออกมาไม่ได้นะคะ
ก็เลยเดินมาขอให้เขาถอยเพราะว่ารถน้ำแข็งไม่ยอมถอยให้
ซึ่งตอนนั้นพูดคุยคนขับรถน้ำแข็งได้ยิน
ก็เลยตะโกนแทรกมาแล้วด่าต่อว่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการด่าทอกัน
แต่ว่ามันไม่ปรากฏในคลิปนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นว่าเขาเป็นคนที่ต่อว่าอยู่ฝ่ายเดียว

ในคลิปเนี่ยมันมีประโยคนึงนะคะขออนุญาต
ขออนุญาตนะคะเขาบอกว่ามีคำว่า
พ่อมึงเหรอเป็นเสียงของคนขับรถน้ำแข็ง

บอกมันมีคลิปนะคลิปอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยขอให้ตำรวจช่วยเดินทางไปเป็นเพื่อน
จะไปขอโทษแล้วก็ขอให้ลบคลิปทุกอย่างจะได้จบ
แต่ร้านบอกให้มาอีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้น
จะให้ขอโทษต่อหน้าสื่อมวลชน
แต่เขาไม่ต้องการให้มีผลกระทบมาถึงตัวทนายความ

ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะไม่ดำเนินคดีอะไร
ขอยอมรับผิดที่ไปพูดเรื่องเหยียดคนจน
แต่เรื่องคลิปที่มีการเอาไปเผยแพร่ตัดทอน
อันนี้ไม่แน่นะว่าจะดำเนินคดีหรือเปล่า
เขายังไม่ยืนยันตรงนี้ค่ะ